ไปดูเหตุการณ์นี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าพระ

เดินมาถือปืนยิงป้องเข้าไป
แล้วก็ยิงไปสี่นัดจนผู้ชายคนนี้เสียชีวิตคาที่
แล้วกำลังจะเอาปืนจ่อยิงตัวเองตายตามไป
แต่โชคดีคนในร้านมาดึงปืนแล้วก็มาลากตัวเธอเอาไปได้
เหตุการณ์นี้มันเกิดจากอะไรถึงต้องฆ่ากันต่อหน้าพระแบบนี้
เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
นี่เป็นภาพนาทีตายที่กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
เป็นจังหวัดที่นางสาวทะมริญญาเกียรตินิมรุษอายุสี่สิบปี
ใช้ปืนเก้ามอมอเหนียวไกลยิงนายสุพรชัยแซ่อึ้งวัยสี่สิบปี
ขณะกำลังใส่บาทกระสุนพุ่งเจาะร่างสี่นัดดับต่อหน้าพระ
ก่อนที่เธอจะพยายามยกปืนเจาะหัวตัวเองเพื่อลั่นไกลตายตาม
แต่ถ้าว่ามีคนมาห้ามเอาไว้ทันเป็นเหตุสยองที่เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันนี้
หลังเกิดเหตุตำรวจสพคูคศพร้อมชุดสืบสวนและแพทย์ของโรงพยาบาลภูมิพล
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกู้ภัยร่วมกับตันยู
ภายในตลาดสี่มุมเมืองตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
พบร่างของเสียสุพรชัยมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่หน้าท้องสองนัด
ชายโครงขวาหนึ่งนัดอกซ้ายหนึ่งนัดตายในท่านอนหงายอยู่หน้าร้าน
ที่พื้นพบปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่จำนวนสี่ปลอก
ส่วนนางสาวทะมริญญามือปืนถูกชาวบ้านจับอยู่ตรงนั้นตำรวจจึงทำการอายัดตัว
ทีมสืบเปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิดพบนาทีที่นางสาวเทมริญญาบุกมาจากด้านหลัง
จากนั้นก็เจาะยิงเสียสุพรชัยเจ้าของร้านต่อหน้าพระสงฆ์ที่เดินออกมารับบิณฑบาตกำลังให้พร
ในภาพพระยังให้พรไม่จบก็มีเสียงปืนดังแทรกขึ้นมาทันทีถึงสี่นัด
กระสุนถูกเสียหนุ่มล้มซุดลงไปกับพื้น
ที่เธอจะก้มลงไปก่อนศพผู้ตายและเอาปืนจ่อหัวตัวเอง
นางสาวน้อยศรีบุญเรืองอายุยี่สิบเจ็ดปีลูกจ้างในร้านและเป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
พวกนั้นเห็นผู้ตายใส่บาทพอหันไปดูอีกทีก็เห็นว่าผู้ก่อเหตุชักปืนออกมายิงทันที
ตนเองเข้าไปห้ามแต่ไม่เป็นผลทั้งปริญญาลั่นไกลเหมือนคนโกรธแค้นและเก็บกฎ
ธมริญญาให้การว่าตนเองกับผู้ตายเป็นแฟนกันมาสี่ปีแต่ไม่มีลูกด้วยกันไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรส
เพราะรู้ว่าฝ่ายชายมีลูกมีเมียแต่บอกเลิกกันไปแล้ว
ส่วนแรงจูงใจในการสังหารอ้างว่าตลอดสี่ปีที่อยู่กินกันมาทะเลาะกันบ่อยครั้ง
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องงานเคยถูกผู้ตายทำร้ายทั้งกระชากทั้งบีบคอหลายครั้งกดดันจนเกิดความเครียดสะสม
วันก่อนทะเลาะกันหนักที่สุดถูกด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายต่อหน้าลูกน้องในร้าน
แถมยังขับไล่ตนออกจากร้านจึงต้องออกไปอยู่ที่ห้องพักเท่านั้นก็ยังไม่พอยังโทรด่ายังหยาบคาย
ที่สำคัญตนเองก็ถูกท้าทายว่าถ้าแน่จริงก็มาพอรุ่งเช้าจึงมาตามคำท้าพร้อมกับปืนเก้ามมที่ซื้อมาจากออนไลน์
ตั้งใจจะยิงให้ตายและจะยิงตัวเองตายตามแต่ถ้าว่ามีคนมาห้ามเอาไว้ทัน

ท้าอยู่ที่ในร้านบอกแน่จริงมึงมาเลยมึงอย่ามึงคิดว่ามึงเป็นใครอะไรประมาณเนี้ยก็บอกเออเดี๋ยวกูจะมาแน่กูมาแน่เย็นเนี้ย
คดีนี้ตำรวจสพคูคศนำตัวผู้ก่อเหตุและพยานไปสอบประคำเพิ่มเติมก่อนจะดำเนินคดีข้อหาฆ่าคนตาย
ขณะที่ร่างของนายสุพรชัยนำส่งผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลภูมิพลและรอญาติรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปเหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความเศร้าใจให้กับคนที่เป็นญาติและทุก